คุณผู้ชมดูประเด็นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยหน่อยนะคะ
ประเด็นเหมืองแร่ทองคำจริงๆเป็นประเด็นที่มันมีประเด็นสืบเนื่องกันมายาวนานแล้ว
ครับ ในกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่นะคะก็คือเอ่อ
กลุ่มชาวบ้านรักกลุ่มรักบ้านเกิดทีนี้มีกลุ่มของไผ่ดาวดิน
ครับ เขาไปช่วยตั้งแคมป์แล้วก็ดูแลเหมือนอารักษารักษาความปลอดภัยให้กลุ่มชาวบ้าน
แล้วดันไปเหมือนกับไม่เชิงกับปะทะแต่เหมือนมีปัญหากันนะคะ
กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายปกครอง สุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีการยิงปืนขู่ขึ้นหนึ่งนัดด้วยนะคะ
ครับ ขู่ชาวบ้านขู่กลุ่มไผ่ดาวดิน
นี่ค่ะคือจังหวะที่เกิดเหตุในกลุ่มไผ่ดาวดิน
หรือว่ากลุ่มของนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์เนี่ยเขากำลังไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่พอดี
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงปืนดังชัดเจนนะคะคือต้องบอกก่อนว่า
ตรงนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยห้าโมงครึ่งนะคะ
ที่เป็นกลุ่มของภัยดาวดินกับนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นประมาณ สามสิบ คน
ที่เขามาคอยอารักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้านกลุ่มคนรักบ้านเกิดที่ต่อต้านเหมืองแร่ทองคำ
ประเด็นนี้มันยืดเยอะมานานแล้วระหว่างกลุ่มชาวบ้านกับกลุ่มในทุนที่เขามา
กว้านซื้อที่ดินทำเหมืองแร่แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยคัดค้านเพราะว่า
มันทำให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนไปไหนจะฝุ่นไหนจะละอองอะไรต่างนานา
ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ปะทะกันหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
แต่คือล่าสุดเนี่ยที่กลุ่มไผ่มาเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจมาตั้งแคมป
รักษาความปลอดภัยให้ชาวบ้านในหมู่บ้านนาหนองบง
เฝ้าระวังเรื่องการลักลอบขนสินแร่ทองคำออกจากพื้นที่พอดีไปมีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ที่เข้ามารักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านแล้วมึนเมา แล้วเจ้าหน้าที่คนนี้
ก่อนจะออกจากพื้นที่อะค่ะจังหวะที่ขับรถออกไปแล้วก็เป็นรถแบบไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ
ทุกคนก็ได้ยินเสียงปืนปั้งดังขึ้นมาหนึ่งนัดกลุ่มของไผ่ดาวดินก็เลยไม่พอใจนะคะ
เบื้องต้นไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแล้วก็เจอปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอกด้วย
นายประยูนอรันรุษในอำเภอวังสะพุงและพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แล้วนะคะ จริงๆในช่วงเช้าเนี่ย
กลุ่มของไผ่ดาวดินกับนักศึกษาแล้วก็ชาวบ้านกลุ่มรักบ้านเกิดเขาไปยื่นหนังสือถึงนายณรงค์จีนอ่ำ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยด้วยเรียกร้องให้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มคนรักบ้านเกิดหน่อย
ดูแลความสงบเรียบร้อยดูแลทรัพย์สินให้กับประชาชนด้วยแล้วก็อยากให้ดำเนินการเรื่องกลุ่มชายฉกรรจ์ที่พยายามเข้าไปขนแร่แล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ในเหมืองแร่ทองคำอยากให้เร่งรัดเรื่องการขนแร่ที่ประมูลแล้วออกไปให้เร็วที่สุดด้วยฟังเสียงไผ่นะคะ

ก่อนที่จะกลับก็จะควักอีกรอบหนึ่งครับ
มีการใช้คำหยาบ กลับมานะครับแล้วก็ก่อนจะกลับเนี่ยที่มันเห็นใน

เขาก็ขี่ไปแล้วเขาก็จอดรถเปิดกระจกลงมา

ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ ชื่อว่านายธนกฤษ อันทระ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองความมั่นคง คนนี้นะคะ
อำเภอวังสะพุงนะฮะไปมอบตัวกับตำรวจแล้วแล้วก็อ้างว่ามันเป็นเรื่องของการมีปากเสียงกัน
แล้วก็เลยบันดาลโทษะประมาณอย่างนี้นะฮะ